รู้สึกว่าถ้าเราสู้กันถึงถึงเพลงสุดท้ายเนี่ยเจนนี่จะทุ่มให้อีกหนึ่งล้านบาท ถ้าเพลงนี้ยังไม่ได้สิบล้านวิวเนี่ยเราก็ควรที่จะแยกกันได้แล้วเพราะเจนนี่ก็ไม่อยากดองน้องๆเอาไว้
บังคับให้เด็กเซ็นสัญญาอันนี้ไม่จริงเลยนะคะมันเป็นเพียงพาดหัว
ข่าวที่แบบถ้าทุกคนเข้าไปอ่านเนื้อข่าวทุกคนจะเข้าใจว่าถ้าเด็กได้สิบ
ล้านวิวเนี่ยจะต่อหรือไม่ต่อก็ได้ค่ะ ได้ทั้งหมดเลย เพราะว่าตั้งใจทำ
ซีซั่นนี้อยากให้โอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้หวังผลกำไร แต่ทำไมต้อง
ล้านวิว สิบ ล้านวิวเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เงินกลับมาเป็นหลักล้านนะคะ

แต่หนูต้องการแค่เงินทุนหมุนเวียนบ้าง
ที่ไม่ใช่ว่าถ้าอย่างนั้นเรายิ่งทำแล้วเรายิ่งแย่

คือถ้าคุณอยากอยู่ต่อจริงๆ คุณก็ต้องแสดงศักยภาพให้เราเห็น
ด้วยการที่มาช่วยกันทำให้เพลงนี้มันดัง
แต่ถ้ามันไม่ดังแล้วสุดๆแล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่า

เจนนี่จะไปในทางไหนต่อเพราะว่าเราก็ไม่ใช่คนใจร้าย
นามบนหลังคนน่าจะมาจากที่เจนนี่ให้น้องๆขายดีดีครีม

คือเจนนี่แค่เสนอทางเลือกสำหรับน้องๆบางคนที่มีทั้งคนที่พ่อแม่ป่วยรายได้ไม่พอ
นะคะ เราก็เลยบอกว่ามาขายสินค้าพี่ไหมลง
ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย พี่ส่งให้แพ็คให้ พี่ให้ออเดอร์ละ ห้าสิบ บาท
เหมือนตัวแทนจำหน่ายอะเขาต้องมาเปิดบิลอย่างน้อย สองพัน

และพี่ให้ทุกคนเนี่ยสิทธิ์ในการขายฟรี

ก็ไม่ว่ากันแต่น้องลิลลี่เป็นคนเสนอว่า
แล้วถ้าน้องๆเขาขายได้หมื่นหลอดอะพี่

ถ้าทุกคนทำได้อยากได้ข้อเสนอทางเลือกจริง

แต่เจนนี่บอกว่าถ้าไปเปิดบินแบรนด์คนอื่นมาขายให้ได้ไหม

และเรามีดีๆของตัวเอง และเจนนี่ไม่ได้มีติดตัวนะคะ

ซึ่งพอเรามีค่าย support แล้วเรายิ่งต้องทำให้มากกว่าเดิม

แล้วก็ให้ทุกคนแบบว่าช่วยนะคะในการไลฟ์สด

ทำให้ทุกคนเห็นว่าเขาแบบมีตัวตนอะไรอย่างเงี้ย

เพราะถ้าคนไม่ดังอะเพลงก็ดังยากเหมือนกันค่ะ

และเจนนี่อยากให้ทุกคนเข้าใจเลยว่าการทำค่ายเพลง

แล้วก็ลงทุนเยอะมากเหมือนกันกับเด็กตอนนี้ที่อยู่กันทั้งหมด สิบสอง คน

ว่าทำไมเจ้าของค่ายถึงรวยอยู่คนเดียว

รีวิวสินค้าพิธีกรเล่นละครรับจ้าง

งานเลี้ยงงานอะไรเราเอาหมดเพราะว่านี่คือเราคิด

เพราะว่าบางทีคือทำดีแล้ว
บางครั้งพอมันก็ยังอยากได้คำชื่นชมบ้าง